ขยับต่อไปที่จังหวัดสตูนฮะมีหนุ่มสตูนคลั่งคนหนึ่งเนี่ย
หนุ่มคลั่งเขาโกรธญาติโกรธญาติแต่ว่าใครขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเขาจะเอาจอบไล่ฟาด
เอาจอบไล่ฟาดถ้าฟาดเจ็บเข้าใจ
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมีผู้เคาะร้ายเอาจอบไล่ฟาดคมจอบ
เจาะเข้าที่หน้าตายไปหนึ่งเจ็บอีกหนึ่งจากฝีมือของหนุ่มคนนี้
ญาติของคนเจ็บเขามาเห็นฮะรุมสกรัมรุมประชาทัณฑ์เจ้าหนุ่มเคราะห์ร้ายคนนี้ครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าทำเฮ้ย อย่าทำ เขาแจ้งความเดี๋ยวนี้เลย ทำเลยด้วยแนงมั้ง อย่าทำเลยบ้าเลยเจ็บมาแรงเดียว เดี๋ยวกูแจ้งความตายโหงกันเองมันแบบนี้ ช่วยด้วย ที่บ้านดู

ไม่ต้องทำเฮ้ย ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อะไรมั้งไป
เขาเลือดโชคมาก่อนแล้วฮะนัทพลอายุสามสิบสามปี
เมื่อสักครู่นี้โดนตุ๊บตับยับเยินเลือดสาดกันไปนะฮะ
หลายคนเนี่ยซึ่งเป็นญาติของผู้เคาะร้ายที่ตายแล้วก็เจ็บไปก่อนหน้านั้น
พยายามจะแทรกเจ้าหน้าที่มาตุ๊บตับนายนัทพล
แต่ว่าถูกห้ามปรามไว้ได้เหตุการณ์จริงเนี่ยเกิดขึ้นประมาณสักสิบเก้านาฬิกา
ผู้เคาะร้ายรายแรกที่เสียชีวิตก็คือคุณปิติติ่งหาอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีผ่านนัทพลคว้าจอบฟาดหน้าเลยฮะ
เอาด้านคมฟาดไปที่หน้าของผู้เคราะห์ร้ายจอบติดอยู่ที่ศีรษะ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเวลาจะเอาเอาร่างไปชนะสูตรเนี่ย
ก็ต้องไปทั้งด้ามจอบอะไรนะเอาแล้วไม่ดึงออกก่อนนะ
คือเหมือนกับไม่มีหน้าที่ดึงก็เลยต้องไปทั้งด้ามจอบแบบนี้
เพราะว่ามันยังคาอยู่ที่หัวของผู้เคาะร้ายฮะ
ไปแบบนี้เลยจะเข้ารถจะเข้ารถกู้ภัยเนี่ยเป็นไปอย่างยากลำบากเหลือหลายจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนละงูทุ่งว่าในพื้นที่ของจังหวัดสตูน
เรื่องของเรื่องคือนัทพลแล้วไปฆ่าคนทำไม
นัทพลโกรธญาติโกรธญาติแต่ว่าอารมณ์ค้าง
ดังนั้นใครผ่านมาหน้าณัฐพลณัฐพลจะใช้จอบคอยไล่ฟาดคนอื่นอยู่เสมอฮะ
รอบนี้มีผู้เคาะร้ายสองรายตายหนึ่งแล้วก็เจ็บอีกหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะคุมตัวแล้วก็ไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ตามรายงานทราบดีอยู่แล้วว่านัทพลเขามีอาการทางจิตประสาท
ตอนจับกลุ่มตัวมาเนี่ยยังมีอาการพูดจาเลอะเทอะไม่เข้าใจอยู่เลย
แต่ตอนนี้จับกลุ่มตัวได้แล้วนี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ข้อร้ายของคนที่
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีเจอจอบณัฐพลเจาะใส่หัวเสียชีวิตคาที่ครับ